จะพาไปดูสามราศีที่ได้รับอิทธิพลความโชคดีหลังดาวอาทิตย์ย้ายราศีมี
ราศีไหนยังไงพบกับหมอไก่พอพาที่นี่เลย
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบห้ามีนาคมนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการย้ายเข้าสู่ราศรีมีนอย่างเป็นทางการ
ส่งผลทำให้สามราศีต่อไปนี้ได้รับอิทธิพลความโชคดีจากดาวอาทิตย์ทันทีค่ะ
สำหรับราศีแรกที่ได้รับผลดีจากการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
พอดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎ
ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทันทีค่ะ
โดยเรื่องที่ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือ
เรื่องของการเงินค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะคะ
ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลความโชคดีจากดาวอาทิตย์
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกถือว่าดวงชะตาไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เพราะว่าดวงของคุณดีแบบแพ็คคู่ค่ะ
ทั้งการงานและการเงินจะดีควบคู่กันไปค่ะ
อย่างในเรื่องของการงานถือว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สิ่งใดปัญหาใดที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจก็กำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ

หากชาวราศีพฤกษกมีการนำเงินเก็บไปลงทุนอย่างเหมาะสม
ก็จะทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีมากขึ้นไปเรื่อยค่ะ
อีกหนึ่งราศีที่ได้รับอนิสงส์ผลดีจากการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีนะคะ
ที่ได้รับแรงบวกในเรื่องของการงานโดยตรงค่ะ
โดยหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ชาวราศีพิจิกษ์มีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่หน้าที่ใหม่ใหม่
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่กำลังค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอยู่
ก็มีโอกาสที่จะได้ค้าขายสิ่งใหม่ค้าขายในพื้นที่ใหม่ใหม่
หรือว่าติดต่อลูกค้าใหม่สำเร็จค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมในเรื่องของการทำบุญเพื่อที่จะทำให้ดวงชะตาดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ